ผู้ใหญ่ทำร้ายเด็ก เด็กที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรด้วย เด็กสี่ขวบ
นะฮะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
เชื่อว่าวันนี้ท่านก็ตามกันมาทั้งวันแล้ว
เป็นเหตุการณ์ที่มันเห็นแล้วมันสะเทือนใจมาก
กล้องหน้ารถคันนี้จับให้เห็นภาพชายคนนี้เสื้อขาวเดินมา
เราขออนุญาตหยุดภาพไว้นะครับ เตะเด็กเด็กนี่คือล้มหัวฟาดพื้นไปเลย
นะฮะแล้วผู้ใหญ่ที่เดินมาด้วยเนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเออ
เด็กโดนอะไรนะเพราะว่าก็มองไปข้างหน้า ค่ะ
มาเห็นอีกทีคือลูกนอนกับพื้นไปแล้ว แล้วก็ร้องไห้ใหญ่เลยค่ะเจ็บอะ
ส่วนผู้ชายคนนี้มันก็เดินไปเลย เดินหายไปเลยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นครับผู้ที่เปิดเผยคลิปจากกล้องหน้ารถเนี่ย
เขาก็เอาภาพตั้งแต่ต้นที่จับภาพผู้ชายเสื้อขาวคนนี้
เอามาเผยแพร่เพื่อให้เห็นว่ามันคือคนนี้
คือนี่เป็นเป็นช่วงที่รถติดนะฮะก็จะเห็นชัดเลยนะครับ
เส้นทางนี้อยู่ก่อนถึงแยกลำสาลีนะครับรถค่อนข้างติดนะฮะ
ผู้ชายคนนี้โหนรถสองแถวมานะครับ ที่มือซ้ายจะใส่เหมือนกับถุงมือยางนะฮะ ใส่อยู่ข้างเดียว
อยู่ข้างเดียวโหนแล้วก็คือดูเหมือนกับวอกแวกล็อกแรกล็อกแรก
เหมือนมีพิรุธอะไรสักอย่างอะนะฮะภาพเขาก็จับมาได้เรื่อย
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งรถสองแถวก็จะฉีกออกขวาไปนะครับ
รถสองแถวฉีกออกเลนขวาไป รถของคนที่จับภาพจากกล้องหน้ารถเอาไว้ได้เนี่ย
เขาก็ขับต่อไปเรื่อยๆนะครับรถสองแถวหายไปแล้วนะเดี๋ยวดูไปเรื่อยนะครับ
รถสองแถวก็จะเลี้ยวขวาออกเลนขวา ไปนะครับเขาบอกสังเกตดูดีๆผู้ชายคนนี้ไม่ใส่รองเท้าด้วยนะคะ
ใช่คือตอนที่รถขับมาถึงตรงนี้คือรถสองแถวออกขวาไปแล้ว
มาเห็นอีกทีนึงก็คือผู้ชายคนนี้เดินมาตรงไหลทางตรงเนี้ยอืมแล้วก็เตะเด็กค่ะอ่า
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับนี่คือคือภาพที่เปิดเผยมาในวันนี้นะครับ
คนก็ตามตัวกันเยอะครับเด็กที่ถูกเตะเนี่ยอายุสี่ขวบเท่านั้น
เดินอยู่บนทางเท้าหน้าปากซอยรามคำแหงแปดสิบห้านะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้
ก็ไปเจอ ผู้ที่เดินมากับเด็กนะครับนางสาวลีธรรมมานะครับ
เป็นแม่ของเด็กที่ถูกทำร้าย นางสาวลีบอกว่าขณะเดินพาลูกจะกลับไปกินข้าวที่บ้าน
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเจอชายคนนี้ใส่ถุงมือยางข้างเดียว
ไม่ใส่รองเท้าเดินสวนมาด้านหน้าเธอเองก็ไม่ได้เอกใจอะไร
แต่แล้วชายคนนี้ที่เดินสวนมาก็เตะเข้าที่หน้าของลูกจนล้มลงไป
ก็หันไปดู คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ตะโกนบอกว่าลูกชายถูกผู้ชายเตะที่เดินสวนไปเนี่ย
ด้วยความกลัวก็เลยตะโกนนะฮะตะโกนต่อว่าพร้อมกับขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แต่ชายคนนี้ก็เดินไปอย่างไม่สะทกสถานอะไร เดินไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โดยเส้นทางนี้ เธอบอกว่าปกติก็จะพาลูกชายที่ไปทำงานด้วยกัน
พอจะกลับมากินข้าวกลางวันแล้วเนี่ยก็จะเดินกลับมาที่บ้านนะครับ
ก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะเนี่ยครั้งแรกเลยที่เจอแบบนี้

เป่าหัวให้ ให้หายคือน้องเขาก็ ตอบแบบความเป็นเด็กอะค่ะ เด็กเขาก็บริสุทธิ์อะเขาก็แบบ เห็นอะไรคิดยังไงเขาก็ตอบแบบนั้นน่าสงสารนะ จริง บ้ามาก เนี่ยคุณแม่ก็พาน้องไปโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก็ไม่มีอาการเลือดคั่งในสมอใช่ ครับครับ อืม เพราะมันก็ผีบ้าจริงๆไงเนี่ยมันไปเตะเขาได้ยังไง ครับ งอะไรก็ให้กลับมาดูอาการที่บ้าน
ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องสังเกตอาการนะถ้าปวดหัวคลื่นไส้ในช่วง สองสาม วันนี้ก็ต้องนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลทันที ทีมข่าวของเรานอกจากไปเจอน้องแล้วเนี่ยนะคะก็ไปคุยกับชาวบ้านแถวๆนั้นนะ เนี่ยคนแถวๆนั้นก็ไปถามว่าเคยเห็นไหมผู้ชายลักษณะแบบเนี้ยเคยเจอบ้างหรือเปล่า ครับ อ่า ครับ
คนแถวนั้นบอกว่าไม่เคยเห็นเลย น่าจะเป็นคนต่างถิ่นคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านอาหารอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุไปสักประมาณร้อยเมตร หลังจากคนร้ายเตะน้องเนี่ยนะคะ ก็เดินไปที่ริมถนน เนี่ยแอืม ครับ อา อ๋อ นี่ไง ละตำรวจจราจรไปเจอเห็นไหมคะ ตำรวจไปเจอคนร้ายก็ทำทีเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดินสวนกับตำรวจด้วยนะ ครับ ครับ

แจ้งเหตุในจุดที่น้องโดนเตะก็เลยรีบมุ่งไปตรงนั้นใช่ซึ่งจังหวะนั้นสวนกับไอ้คนร้าย

มันเดินเนียนพอตำรวจผ่านไปแป๊บเดียวอะมันวิ่งเลยค่ะ อันไหนขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกสักทีได้ไหมฮะในช่วงที่เดินมา

น้องโดนกระทำไปเนี่ยนะครับเราก็เอาคลิปไปถาม
นายแพทย์มีชัยอินวูดผู้อำนวยการกองกีฬาเวชศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ท่านบอกว่าถ้าดูจากคลิปแล้วถือว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงมากนะฮะ
ทำให้เกิดการบาดเจ็บสาหัสได้เพราะว่าน้องตัวเล็กนิดเดียวนะครับ
มีการกระทบกระเทือนก็อาจถึงสมองหรือว่ากระดูกได้
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้แพทย์ตรวจร่างกายอย่างละเอียด

แต่คุณหมอมีชัยฝากบอกว่า
อย่าลืมประเมินเรื่องสภาพจิตใจของเด็กด้วยนะครับ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เด็กจะจดจำ
แล้วก็ติดตาติดใจไปตลอดชีวิตของเขา

เดี๋ยวหลังจากนี้เดินริมถนนจะกลัวไหม